ท่านผู้ชมครับมีคุณแม่คนหนึ่งโพสต์คลิปนี้เพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์กันไว้
เป็นโต๊ะกินข้าวที่บ้านพ่อแม่แล้วก็มีลูกสาวสองคน

ค่ะ นี่อยู่ดีเนี่ยดูนะฮะกล้องวงจรปิดเนี่ย คือทีแรกคิดว่าลูกไม่ยอมกินข้าว
อยู่ดีน้องช็อกเลยฮะ ช็อกแล้วต้องรีบช่วยกันเลยนะครับ
ต้องลุกขึ้นมาเนี่ยฮะช่วยกันอุ้มลูกสาวคนเล็กนะเรียกชื่อพาไปนั่งไปดูอาการที่โซฟา
เหมือนกับอยู่ดีทรงตัวไม่อยู่ไม่มีแรงในการประคองตัวเองนี่พ่อก็ต้องไปช่วย
แม่ลงคลิปเอาไว้นะครับบอกว่าเป็นอุทาหรณ์ที่แม่ไม่มีวันลืม
วันนี้ลูกกินข้าวช้าไม่ตรงเวลาไม่เจอกับตัวเองไม่มีวันเข้าใจ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบสองมิถุนายนคุณแม่บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะฮะ
คุณแม่อธิบายว่าอย่างนี้ฮะสาเหตุที่ทำให้ลูกสาวเกิดอาการเหมือนกับในคลิปเนี่ยนะ
คือต้องขอโทษลูกสาวด้วยวันนั้นคิดว่าลูกเนี่ยไม่อยากกินข้าวก็เลยดุลูก
เพื่อให้กินข้าวให้หมด แล้วลูกเนี่ยแสดงอาการแบบเหมือนกับชักตาลอยตัวซีดปากซีดอะไรพวกนี้ออกมา
แล้วน็อกไปต่อหน้าต่อตาแต่ความจริงแล้วที่บ้านวันนั้นเนี่ยปกติทานข้าวกันทุกเช้าเนี่ยคือเจ็ดโมงเช้า
แต่วันเกิดเหตุคุณแม่บอกว่ามัวแต่ทำงานบ้านทำงานบ้านยังไม่เสร็จ กว่าจะได้กินข้าวเช้ากันเนี่ยสิบโมงเช้า
นี่ฮะพอมานั่งโต๊ะกินข้าวเหมือนกับลูก เหมือนท่าทางไม่อยากกินข้าวแม่ก็ดุ
แต่ความจริงมันอาจจะเกิดอาการอะไรหรือเปล่าที่แบบโอ้โหตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วถึงสิบโมงไม่ได้กินข้าว
ปวดท้องปากซีดตัวเหลืองตาลอยจนแน่นิ่งไปโชคดีที่ช่วยกันแล้วก็ลูกก็ฟื้นกลับมาเป็นปกติ
ก็เลยอยากฝากถึงพ่อแม่ทุกคนว่าบางทีบางเรื่องเนี่ยเราคิดว่าไม่เป็นอะไร
แต่มันสำคัญมากจริงนี่แค่กินข้าวผิดเวลาเอง หรือมันอาจจะเป็นความเครียดจากทางกระพงกระเพาะ
ความเครียดของเด็กอะไรหรือเปล่าคุณแม่บอกว่าตอนนี้ลูกสาวอาการปลอดภัยแล้วนะฮะ
คุณแม่ยังได้โพสต์คลิปล่าสุดเอาไว้ด้วยนะครับ บอกว่าตอนนี้หลังจากที่ทุกคนมาให้กำลังใจกันอะน้องอาการก็ปลอดภัยดีแต่ว่าอยากฝากเตือนเอาไว้ ว่ายังไงก็ลองดูแลกันให้ดี